แรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่สาวคนนี้เลยค่ะ
ขวัญอุสามณีออกมาเคลียร์แล้วนะคะ
หลังจากที่มีกระแสข่าวลือว่าเธอเนี่ยเป็นนางเอกเทกอง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้กำกับคนดังอย่างพี่อู่เอกสิทธิ์เอง
เขาออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลนะคะว่ามีนางเอกคนนึงเทกองจ้าคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นประเด็นให้โซเชียลได้เมาส์มอยกัน
เพราะคำว่าเทกองเนี่ยมันคือเรื่องใหญ่เลยนะ
ทำให้ต้องยกกองกันเลยทีเดียวซึ่งนอกจากจะเกิดความเสียหายเรื่องค่าใช้จ่ายแล้ว
กองนี้ค่ะยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่เตรียมรอเข้าฉากอีกเยอะ
อาทิป๊อกปียธิดาพี่ตั๊กมะยุราเป็นต้น
ซึ่งพี่ตั๊กเองก็ได้โพสต์เช่นกันนะคะว่าอยู่ในวันนั้นนั่นแหละ
แล้วก็งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะสาวขวัญก็ออกมาพูดด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน
ยกมือไหว้ขอโทษผู้ใหญ่ทุกคนโดยเฉพาะพี่ชอตสายทิพย์

ณตรงนี้เนี่ยขวัญเอ่อขวัญรู้สึกว่าขวัญก็อยากจะกล่าวขอโทษ
ขอโทษทุกคนค่ะขอโทษผู้ใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนก็ตามคือ
เจตนาเราเนี่ยเราตั้งใจจะทำงานอยู่แล้ว
ขวัญก็ผิดเองที่ขวัญไม่ได้ไปกราบลา

เพราะว่าขวัญเองก็พยายามเลือกทำในสิ่งที่มันดีที่สุดคือหนูไม่มีสิทธิ์ว่า
จะเล่นต่อหรือถอนตัวค่ะคือเราเป็นเด็กเราก็ต้องทำตามหลักเกณฑ์ในการทำงานที่มันถูกต้อง นักข่าวก็พยายามถามนะคะ
แต่ว่าหลายคนในโซเชียลเขาก็ชื่นชมสาวขวัญว่า
หลุดเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
แต่หลายคนก็บอกว่างงจังเลยขวัญตอบอะไร
หรือว่านักข่าวเนี่ยถามไม่ตรงคำถามหรือเปล่า

เพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อนไปหลายปีก่อนนะ
มันเคยขวัญรักโรงเรียนรักคุณครูมาแล้ว
เพราะฉะนั้นครั้งนี้หลายคนก็อยากจะดูว่าคำตอบของน้องขวัญเนี่ย
มันจะมีการกล่าวอ้างแบบรักอะไรใครอีกหรือเปล่า
รักทุกคนเมื่อวานน้องบอก
ไปชัดเจนนะคะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วกัน
สรุปแล้วว่าจะได้เล่นหรือเปล่าละครเรื่องนี้นะคะ